ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เอาอีกแล้ว
คือแท็กซี่ค่ะรับผู้โดยสารจากสนามบินนะไปส่งที่พัก
แต่ขากลับเนี่ยเจอแท็กซี่คือต้องบอกก่อนแท็กซี่
คันแรกเนี่ยคือแท็กซี่กรุงเทพแต่ขากลับเนี่ยเจอแท็กซี่พัทยา
หลังจากนั้นโอ้โหมันกลายเป็นภาพแบบนี้เลยค่ะ

เจอแบบนี้ตกใจไหมอะปึ๊กทุบเข้ามา ให้แบบ นี้ ตำรวจมายัง
ยังมีด่าหยาบๆคล้ายๆนี่นี่นี่นี่โอ้ยแล้วก็จอด
ขวางถนนไปหมดเลยค่ะเจ้าของถนนหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนตีหนึ่งครึ่งอะนะคะคนขับรถแท็กซี่
เป็นแท็กซี่กรุงเทพนะก็คือนายฉไนวัยสุวรรณอายุสี่สิบหกปี
ไปร้องทุกข์กับตำรวจสภเมืองพัทยาเลยเพราะว่าโดนคนขับแท็กซี่
พัทยาเนี่ยทุบกระจกรถด่าทอคมคูจอดขวาง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ถนนเลียบชายหาดพัทยานะคะ
แล้วทางฝั่งนายฉะไหนบอกว่าผมขับแท็กซี่
รับผู้โดยสารมาจากสุวรรณภูมิจากฝั่งทางกรุงเทพใช่ไหม
แล้วก็ไปส่งโรงแรมในเมืองพัทยา
ตอนนั้นผมกำลังจะขับรถกลับ ใช้เส้นเลียบชายหาดพัทยาค่ะ
แต่พอมาถึงจุดตรงนี้รถมันติดไง
รถผมก็ชะลอชะลอชะลออยู่
ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาถึงนะแล้วก็มาพูดใส่ผมเลย

ปั้ง เอามือทุบกระจกไม่ใช่ยิงนะไม่ใช่ยิงนะทุบกระจกปั้งก่อน
หลังจากนั้นผมก็ยืนยันว่านี่ผมไม่ได้มารับลูกค้านะ
ผมแค่จะขับผ่านไปผ่านไปเฉย
แล้วหลังจากนั้นน่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แม้ว่ารถจะไม่ได้รับความเสียหายอะไร
แต่ก็เฮ้ยนี่มันป่าเถื่อนไปหรือเปล่า
บ้านเมืองมีขื่อมีแปรไม่ใช่อยู่เดินไม่พอใจ
แล้วก็มาไล่ไม่ให้มาหากินตรงนี้แล้วทุบรถปึ้งมันไม่ได้นะ

มันกลายเป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
มันเกิดขึ้นที่พัทยาไงแหล่งท่องเที่ยวเลยค่ะ

กระโดดเข้ามาทำทำเสร็จผมกำลังจะจะจะกลับใช่ไหม
แล้วรถมันติด แล้วอีกคนนึงน่ะมามาดึงประตูผม บอกมึงจะมาหากินไง พูดแค่นั้นแหละใส่ต้มเลย ผมว่ามันป่าเถื่อนอะ แล้ว ป่าเถื่อนแบบ
ผมจะร้องเลยครับแบบโอ้โหแบบ ไม่ไม่มีครับไม่มี ที่ที่กรุงเทพมีเหตุการณ์
มีเขาก็ไม่ได้ทำกันแบบนี้ครับ
เขาไม่ได้แบบโหดร้ายแบบนี้
เขาไม่ได้ทำกันแบบนี้ครับเขาไม่ได้โหดร้ายป่าเถื่อนแบบนี้ครับ
นี่แหละตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบจุดตรงนี้นะ
ปรากฏว่าคือรถมันก็ชะลอตัวอยู่อะค่ะ
และพฤติกรรมการจอดรถของทางกลุ่มแท็กซี่สองแถว
จอดไม่เป็นระเบียบคุณผู้ชมมันคว้างไปหมดคุณผู้ชมลองดูสิเนี่ย
เห็นไหมทีนี้ก็เลยไปเชิญตัวผู้ชายในคลิป
ก็คือฝั่งแท็กซี่พัทยาคนก่อเหตุที่จะไปทุบที่ไปทุบรถ

เขาบอกแบบนี้ฝั่งนั้นน่ะแท็กซี่กรุงเทพจอดรถขวาง
ไม่ยอมขยับก็มัวแต่ถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ
ทางฝั่งแท็กซี่พัทยาเขาก็เลยโกรธก็โมโหต่อว่า
แล้วก็ตบที่กระจกไม่ได้จะทำร้ายเขาสักหน่อย
ซึ่งจุดตรงนี้ปัญหามันเกิดขึ้นบ่อยคุณผู้ชม
ตำรวจเองนะ มีการคุมตัว

สร้างปัญหาบ่อยเหลือเกินเจ้าหน้าที่เขากวดขันอยู่เป็นประจำ
พอคล้อยหลังปั๊บมันก็ฝ่าฝืนกันแบบนี้
จอดซ้อนคันบ้างจอดตรงขาวแดงบ้างจอดขวางบ้าง
คือไม่กลัวกฎหมายค่ะรถมันก็เลยติด
ตำรวจบอกเฮ้ย มันจะแก้ยังไงดีล่ะเนี่ยอืม

ถ้าตำรวจยังแก้ไม่ได้แล้วใครจะแก้ได้ล่ะ
นั่นสิครับ ฟังข่าวนี้แล้วอายอะค่ะอายนักท่องเที่ยว
ยืนดูอยู่ตรงนั้นนะคะใช่ตรงบริเวณรอบด้านเต็มไปหมดเลย
แล้วตรงนี้แหล่งท่องเที่ยวอะคุณอายไหมอะคะอายนะคะ